ฟังฝากฝั่งของรัฐบาลกันบ้างนะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ไปถาม
นี่แหละนักข่าวไปถามรัฐมนตรีนะคะว่า

เออทราบบอกว่าทราบค่ะบอกว่าทราบนะคะ

ที่อยากจะแต่งชุดนักเรียนไปเรียน

แก่นำว่าใจร้ายที่ใช้นักเรียนเป็นเครื่องมือ
ให้เกิดการเผชิญหน้าระหว่างนักเรียนกับกระทรวง

ส่วนนายกรัฐมนตรีมีคนไปถามว่านายกรัฐมนตรี
ชุดนักเรียนมีความสำคัญอะไรอย่างไร

ก็จะได้เห็นไงว่าเป็นนักเรียน
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรต่างไม่ดีขึ้น
ว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นกับนักเรียน
จะได้รู้ว่าอ๋อนักเรียนอยู่ในอันตรายตอนนี้
นี่คือคำอธิบายของท่านนายกนะคะ

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

นายกนะคะตอนหนึ่งบอกว่าเครื่องแบบนักเรียนมีวัตถุประสงค์หลายประการ
ส่วนหนึ่งคือเครื่องแบบนักเรียนช่วยให้เด็กนักเรียนเป็นที่สังเกตง่าย
หากเกิดเหตุอันตรายในที่สาธารณะ
จะได้รู้น้องคนนี้นักเรียนกำลังประสบอุบัติเหตุ
กำลังประสบเหตุร้ายถูกเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ ยังสิ้นเปลืองน้อยกว่าการแต่งชุดไปรเวท
ที่อาจจะต้องมีหลายชุดมีชุดนักเรียนชุดเดียวก็ไปโรงเรียนได้
จากนั้นนายกรัฐมนตรีค่ะเนี่ยค่ะร่วมถ่ายรูปเซลฟี่
ให้กำลังใจสู้ทุกคนนะคะ
ทีนี้มาถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ

บอกว่าระเบียบการแต่งกายของกระทรวงศึกษาธิการมันก็มีอยู่แล้ว
ดังนั้นหากแต่งกายอื่นมาโรงเรียนก็ถือว่าผิดระเบียบ
เพราะมันเป็นระเบียบที่ออกโดยกระทรวง
เชื่อว่าทางโรงเรียนจะมีมาตรการต่าง
และก็จะต้องไปพูดคุยกับนักเรียนว่าเราอยู่ในสังคมที่ต้องมีระเบียบวินัยนะ
กฎระเบียบยังไม่เปลี่ยนต้องปฏิบัติตามในทุกเรื่อง
หากไม่ทำตามจะมีผลกระทบ
สำหรับบทลงโทษแต่ละโรงเรียนจะมีมาตรการที่แตกต่างกันไป
แล้วแต่ความรุนแรงของการแสดงออก
แต่ระเบียบของกระทรวงระบุชัดเจนว่าเริ่มจากการพูดคุยทำความเข้าใจก่อน
จากนั้นจะเชิญผู้ปกครองมาชี้แจงไปจนถึงบทลงโทษ
ซึ่งจะรุนแรงถึงขั้นไล่ออกนะคะ

แต่แกนนำคนที่คิดเรื่องนี้ใจร้าย
ในการที่เอานักเรียนมาเผชิญหน้ากับสถานศึกษา
แต่เวลาชุมนุมกลับไม่เห็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
วันนี้คนที่ได้รับผลกระทบคือเด็กนักเรียนเอง
แล้วแก่นำที่จะมารับผลกระทบเรื่องนี้อยู่ที่ไหน
รัฐมนตรีถามหาแบบนี้นะคะ ฟังเสียงรัฐมนตรีค่ะ ทุกๆปัญหาผมผมรับฟังแล้วก็พยายามแก้ไขอยู่ครับ แต่ว่าจะให้ทำทันทีถูกใจทุกคนผมมั่นใจว่ามีเด็กจำนวนหนึ่งที่ก็ยังมีความสบายใจในการใส่ชุดนักเรียนผู้ปกครองจำนวนมากครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่คิดว่าชุดนักเรียนเนี่ยยังมี
เหมาะสมอยู่สำหรับลูกๆของเขา ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าชุดนักเรียนยังมีความเหมาะสมสำหรับลูกๆอยู่

อาจารย์มีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ
อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เป็นอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะบอกว่าแก้ผ้าไปโรงเรียนเถิดลูก

เสรีภาพทำลายฝ่าฝืนระเบียบได้

ผมก็เคยเป็นมาก่อนทำเป็นครั้งคราว

แต่ทำอะไรต่อต้านสังคมเล็ก
แล้วกลับมามีระเบียบกับตัวเองด้วยแล้วกัน
ขยันเรียนอ่านหนังสือสอบเข้ามหาวิทยาลัย
หรือเรียนอะไรก็ได้ที่ทำให้หนูมีอาชีพที่สุจริต
เลี้ยงดูตัวเองได้นะลูกรักและเป็นห่วง

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะโพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
พระพุทธอิสระอดีตพระพุทธอิสระนะคะ
บอกตอนหนึ่งว่าตอนชุมนุมอยากแต่งชุดนักเรียน
แต่เวลาเรียนจะแต่งชุดปรายเวท

ทุกคนในประเทศนี้ล้วนผ่านมาทั้งนั้น
ไม่เห็นเป็นอุปสรรคต่อการศึกษา
ไม่ว่าประเทศนี้จะมีนายกสักกี่คน
ที่ผ่านมาก็ล้วนแล้วแต่แต่งชุดนักเรียน
เวลาไปโรงเรียนด้วยกันทั้งนั้นค่ะ
ก็เป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะ
เราก็พยายามรวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูนะคะ
เกี่ยวกับประเด็นที่ชุดนักเรียนแต่งไปดีโรงเรียนดีหรือเปล่า

รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะว่าอะไรยังไงแบบไหน
บางทีสิ่งที่เรายึดถือกันมาในอดีต
มันอาจจะยังดีอยู่หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้
อันนี้ก็คือต้องมีการพูดคุยกันนะคะ